ข่าวแรกคุณผู้ชมนะคะพาคุณผู้ชมมายินดีกับว่าที่คุณแม่

เธอโพสต์คลิปนี้คุณผู้ชมนะคะ
ก็เป็นการเฉลยเพศลูก

คือคุณกรและคุณลิต้าได้ลูกชาย

เดือนนะคะล่าสุดที่ไปสัมภาษณ์มานะคะณประมาณต้นเดือนเมษายน
ปีใหม่ไทยพอดีนะคะบันเทิงไทยรัฐก็ขอแสดงความดีล่วงหน้าไว้ก่อนเลยนะคะ
ใช่ค่ะนี่เป็นภาพอันตราซาวแบบที่สมัยนี้เขามีแบบหลายมิตินะ
ดูกันเห็นชัดเลยเขาโครงมาเต็มดังมาชัดเลย
ได้หน้าตาดีของคุณพ่อคุณแม่มา ใช่ค่ะก็ต้องขอแสดงความยินดีกับคุณสุริต้าแล้วก็คุณกรณ์ด้วยนะจ๊ะ